ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์สาวไส้แก๊งเงินกู้
เขาทำอะไรเราทำร้ายร่างกายหรือเปล่า

ไม่ตบแล้วเราใส่แว่นแล้วมันก็เลือด
ดอกเบี้ยโหด สัญญานรก
จ่ายมาหลายปีหนี้ไม่หมด
ไม่มีเงินจ่ายโดนทำร้ายร่างกาย
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโภชน์
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเรื่องของหนี้นอกระบบ
วันนี้คุณชูวิทย์จะตีแสกหน้ากันแล้วนะคะ

เรื่องของการกู้ยืมนอกระบบ บ้านเราเนี่ยคนเนี่ยพึ่งพากันเยอะ ครับ
โอ้โห คุณนิวเอ้ยอย่า ให้พูดถึงท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มีทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดในกรุงเทพเนี่ยพันหกร้อยกว่าชุมชน
แล้วต่างจังหวัดอีกล่ะอีกเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
การทำหนี้นอกระบบเนี่ยแหมเดี๋ยวนี้มันพัฒนานะ

แล้วก็คนเนี่ยบ้านต้องเช่า
ข้าวก็ต้องซื้อของก็ต้องผ่อน
ไหนจะเรื่องเดือดร้อนของญาติโกโหติกา
มีให้กู้ให้ยืมโดยตลอดฮะ
และวิธีการเนี่ย แหมผมไม่อยากจะพูดนะเดี๋ยวผมจะต้องพูด
จะตีให้ดูเลยครับว่าเขาทำกันยังไงเก็บดอกยังไง
และถ้าเกิดไม่ให้ก็อย่างคนเมื่อกี้แหละครับ
ชื่อ ป้าดาวนะครับป้าดาว

โอ้โหเลือดแตกเลือด ออก ค่ะ ไม่อยู่ไม่อยู่ที่ไกลเนี่ยฮะ

ผมไปลงพื้นที่บริเวณนั้นคือเจริญกรุงร้อย
แถวโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐ อยู่ใจกลางนี่เองครับ
แล้วก็ดอกเนี่ยโหดขนาดไหน
ขนาดว่ายืมเนี่ยห้าพันเก้าร้อยบาท
เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงต้องยืมห้าพันเก้าร้อยบาท
แต่คุณนิวทราบไหมครับคืนเท่าไหร่
คือหลายร้อยต่อวัน ไม่ใช่ครับ เจ็ดปี คูณกันแล้ว
ปีคูณด้วยสามร้อยหกสิบห้าวัน คูณวันละหนึ่งร้อยบาท ค่ะ อ่า
สามแสน แค่ยืมห้าพันกว่าบาท
นี่แหละครับ นะครับนี่ครับ แต่ว่าเป็นหนี้กันเป็นแสน
เขาว่าคูณสองร้อยบาทด้วย
คือเจ็ดปีคูณด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันก็คือสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าวัน
วันละสองร้อยบาทรวมเป็นเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท

เงินห้าพันเก้าร้อยบาทฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูสิครับ

ก็ไม่ได้ไกลนะอยู่กรุงเทพนี่เองครับ
ทีนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนในสังคมไทยนั้น
มีคนจะต้องหยิบยืมเงินเงินก็ต้องเดือดร้อนแล้วครับ

ข้าวก็ต้องบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อ
เดี๋ยวคนนั้นมาเดี๋ยวญาติมาเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยว
พี่ป้าน้าอามีเรื่องต้องยืมหมด

ครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเดือดร้อนแล้วครับ
นะฮะหมุนหน้าไม่ชนหลัง

คนต่างเหล่านี้เนี่ยก็จะแฝงตัวมาในรูปแบบต่าง
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังจะตีให้ฟังล่ะครับ
คุณนิวครับว่าเขาทำกันยังไงถึงเลี่ยงกฎหมายประการที่สองนั้น
วิธีการของเขาเนี่ยอ้างถึงเรื่องอะไร
และเก็บดอกยังไง อันที่สามนั่นน่ะท่านผู้ชมฟังแล้วจะตกใจนะ ค่ะ
ไอ้ที่กู้ห้าพันหมื่นนึงแล้วไปผ่อนร้อยสองร้อยห้าสิบบาท
ดูแล้วมันเหมือนไม่เยอะนะแต่รวมแล้วหลายแสนนะครับค่ะ
จ่ายทีละหลักสิบหลักร้อย
หลักยืมเนี่ยหลักพันแต่ คืนเนี่ยรวมแล้วหลักแสนนะ ค่ะ อืม
มันไม่น่าเชื่อเลยนะครับไม่น่าเขาถึงบอกว่าบัง อินเดียเนี่ย
ไปเก็บตลาดเนี่ยเก็บยี่สิบบาทสามสิบบาทไม่กี่ปีฮะ

โอ้แล้วคนที่ทำอาชีพนี้ก็เยอะด้วย
เรียกว่าทำกันนอกระบบ นอกกฎหมายก็ยังทำกันอยู่
ครับเราก็มีกฎหมายแล้วครับตอนนี้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ค่ะ
หรือบาทสลึงต่อเดือนนะครับ

ก็จะได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี

ก็มีวิธีแล้วครับเพราะเดี๋ยวนี้กฎหมายออกมาแล้ว
และท่านพลตำรวจเอก

อันนี้มือปราบมือปราบ

เดี๋ยวลองดูสิครับว่าเขาอ้างว่ายังไง

ดีมากเลยครับเจ้าหนี้อ้างว่ายังไง

ทำไมถึงเก็บหนี้ได้เยอะอย่างนี้

ลงพื้นที่ของผมเนี่ยมันได้ข้อเท็จจริงมากกว่า
ต้องไปดูสิครับเดี๋ยวดูตอนเบรกต่อไป
เบรกแรกเนี่ยผมไปถามผู้เสียหายว่าเขาโดนตบโดนตียังไง

แต่คือพูดง่ายเขาล้มไม่ลง
หมายความว่าล้มไม่ลงนี่คือความหมายของชาวบ้านนะ

แต่ก็ไปคืนเนี่ยมันไม่ได้ห้าหกพันบาท

แล้วไม่อ๋อ ยืมใหม่ คืนแล้วก็ อ่าไม่ล้มไงหมายความว่าไม่ล้ม

ก็ยืมหกพันก็ไปจ่ายได้สองพันสามพัน
ก็เอาอีกแล้วก็ต้องไปยืมอีก
ก็ไปทบอีกไอ้ที่จ่ายแล้วจ่ายไปจ่ายครึ่งหนึ่งค่ะ
ส่วนที่เหลืออีกครึ่งนึงเอาไปบวกของใหม่

ล้มไม่ลงก็กู้ใหม่กู้ใหม่ก็เริ่มใหม่อีก
ก็มีการถกเถียงกันวันนี้ไปที่สถานีตำรวจวัดพญาไกรฮะ
แล้วท่านพลตำรวจเอกสุวิระทรงเมตตาก็ไป

ก็ไปซักถามนะครับทั้งผู้เสียหายนะครับ
รวมทั้งให้โอกาสเจ้าหนี้ด้วย

ให้เจ้าหนี้มาชี้แจง เดี๋ยวดู มาเจ้าหนี้ล่ะครับ อ่า เอาละ
โอ้โหชี้แจงสะบัดช่อเลยครับ
รับรองว่ามันคุณชุวิตบอกเลยนะคะ
เอาเป็นว่าช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คู่หูเท่าแก่แกร่งเกินพิกัด
คุณชุวิตค่ะคุณผู้ชมให้ความสนใจเรื่องหนี้นอกระบบมาก
บอกหลายที่มีเรื่องของกู้หนี้นอกระบบมาก

แต่เบื้องต้นเราไปดูที่สนพญาไกรก่อน

เพราะว่าผมพาผู้เสียหายก็ไปแจ้งความครับ

ว่าเขาใช้วิธีการยังไงในการกู้นะครับ
ละเป็นจ่ายเงินยังไงถึงเป็นแสนครับ เชิญครับ นะคุณดาวถูกทำร้าย ลองไปฟังกันค่ะ
ร่างกายนะที่ที่จมูกเนี่ยโดนตบนะเพราะกู้เงินหกพัน

วัน วันละสองร้อยบาท เป็นเวลาทั้งหมด สามสิบ สามสิบห้าวัน จ้ะ
แล้วถ้าเกิดวันไหนไม่ผ่อนหลังจากกี่โมง

ห้าโมงถึงหกโมงถ้าไม่ได้ผ่อนแล้วก็
จะต้องถูก ถูกตามล่านะครับ
นอกจากนั้นแล้วยังมีการบังหน้า
เช่นให้ผ่อนทำเป็นสัญญาผ่อน
ทำสัญญาตู้เย็นทอทัศน์เนี่ย

ก็พูดง่ายทำสัญญาบังหน้าว่าผ่อน
ทีวีบ้างละตู้เย็นบ้างละนะ
หม้อหุงข้าวนะแต่ไม่มีของนะเพื่อบังหน้า อืม
ครับอย่างนี้ครับ คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

บรรดาเจ้าหนี้เนี่ยก็มีวิธีการหลบเลี่ยงกฎหมายนะครับ
โดยใช้ของมาบังหน้าของมีค่าต่างๆค่ะ
โดยตั้งอัตราไว้เป็นอัตราของทองคำในการให้กู้
เดี๋ยววิธีการนะเชิญมากระดานมา

ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบนะครับ
ส่วนบางท่านเนี่ยก็ต้องดูไว้นะครับ

วิธีการเนี่ยเขาตั้งอัตราทองคำไว้
อ่าครึ่งสลึงอันนี้นะครึ่งสลึง

ครึ่งสลึงเนี่ยสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ
ก็ตั้งเอาไว้ล่ะครับอยากกู้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
กู้ครึ่งสลึง อันนี้กู้ครึ่งสลึงนะฮะ อ๋อก็

ก็ห้าพันเก้าไงอ่าเห็นหรือยังครับ
แล้วถ้ากู้ครึ่งสลึงแล้วถ้ากู้ สลึงครึ่ง
สลึงครึ่ง อ่านะไม่ใช่ครับ เจ็ดสิบห้าสตางค์
นี่ก็คือครึ่งหนึ่งนะครึ่งสลึงนะครับ
นี่ก็คือสลึงหนึ่งอันนี้คือสลึงครึ่ง
สลึงครึ่งนี่ก็คือ แปดพัน นะฮะแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
กู้สองสลึงล่ะ กู้สองสลึงก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอัตรานี้คืออัตราการให้กู้นะครับ
ทีนี้จ่ายคืนยังไงครับอันนี้ก็จ่ายคืนสามสิบห้าวัน
วันละหนึ่งร้อยบาทอ่าก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามพันห้าร้อย
ถูกไหมครับ อ่านี่นี่นี่ถ้าสลึงหนึ่งห้าพันเก้าคืนเท่าไหร่ครับ ค่ะ
ก็สามสิบห้าวันล่ะครับวันละสองร้อยก็เท่ากับคืนหกพัน อะเจ็ด เจ็ดพัน
พันครับคืนเจ็ดพันนะครับ
ส่วนสลึงครึ่งนี่สลึงครึ่งหนึ่งก็เช่นกัน นะครับคือ ค่ะ
คูณสามสิบห้าวันนะครับก็คูณไปเป็นสาม
เพิ่มดอกขึ้นไปอย่างนี้เหรอ อันนี้ก็สามสิบห้าวันคูณสี่ร้อย
ทีนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในสามสิบห้าวันต้องจ่ายทุกวัน
ซึ่งโดยปกติเนี่ยบรรดาคนที่ไม่กู้อย่างนี้
ก็อาจจะไม่มีเงินจ่ายทุกวัน มีปัญหาค่ะ
ดังนั้นเมื่อมีปัญหาเนี่ยเขาก็จะมีการปรับนะครับ
อย่างนี้นะฮะปรับยี่สิบบาทต่อวัน
อันนี้นะครับปรับสี่สิบบาทต่อวัน
อันนี้ก็ปรับหกสิบบาทต่อวันอันนี้ก็ปรับแปดสิบบาทต่อวันนะครับ
ก็สมมุติแล้วกันนะครับว่าท่านกู้เนี่ย ห้าพันเก้าร้อย บาท ห้าพันเก้าร้อย บาท ค่ะ
ท่านก็ต้องจ่ายท่านได้ไป ห้าพันเก้าร้อย บาทก็คือทองหนึ่งสลึง
เทียบเฉยนะครับไม่มีตัวทองไม่มีเงิน
คือเทียบเป็นอัตราให้ท่านเห็นเฉยว่ามีทองนะ
ไม่ได้ให้กู้โดยตรงนะไม่ได้เก็บดอกนะ
ก็นี่เท่ากับเอาทองหนึ่งสลึงให้ให้ไปก็ผ่อน

เหมือนกับซื้อทองล่ะครับแต่ไม่มีทองให้
ไม่มีทองให้แต่เทียบให้ดูว่าเป็นอัตราก็คือ ห้าพันเก้าร้อย บาท
ดังนั้นพี่น้องที่ไปกู้เนี่ยกู้เท่ากับทองหนึ่งสลึงห้าพันเก้า
จ่าย สามสิบห้า วัน วันละ สองร้อย บาท วันไหนไม่จ่ายก็เป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ อ๋อ
ทีนี้ในกรณีอย่างนี้ในกรณีของผู้เป็นลูกหนี้เนี่ย
คนเมื่อกี้เนี่ยเขาก็อาจจะจ่ายไปได้แค่สองพัน
เอาไปละลบ สองพัน นะครับ ลบ สองพัน ก็เท่าไหร่ครับ ก็ สักสิบ วันค่ะ
ก็มีหนี้ค้างอยู่ สามพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ ค่ะ
ก็ไปกู้อีกแล้วครับก็ไปกู้อีกกู้อีกครึ่งสลึง
กู้อีกสลึงก็เอาสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทไปบวกเข้าไปอีก
วกเข้าไปก็เป็นล้มไม่ลงอย่างที่ผมบอกก็เป็นก้อนใหม่เข้ามาอีก
ก็ทบต้นทบดอกก็มีร้อยด้วยมีสองร้อยด้วย
คิดดอกวันนี้ไม่ได้ทำไปทำมา ผ่อนไปกี่ปีรู้ไหมครับ
ผ่อนทั้งหมด ผ่อนไปเจ็ดปีครับ
คือหมายความว่า ในเจ็ดปีระยะเวลาเจ็ดปีเนี่ยก็มีการจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างนะครับ อ๋อ
แต่โดยมากจ่ายเจ็ดปีแล้วลองคูณดูสิครับคุณนิวครับ
เอาเจ็ดปีคูณสามร้อยหกสิบห้าวัน เจ็ดปีก็คือสามร้อยหกสิบห้าวัน
ได้สามร้อยหก สิบห้าวัน ก็เมื่อ กี้ห้าพันเก้าแล้วผ่อนสองร้อยใช่ไหมฮะ คูณเจ็ดปี อะ ค่ะ
ก็คูณด้วยสองร้อยบาทเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยนะคะอุ้ย ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน

เห็นไหมครับแค่เงินห้าพันเก้าเนี่ยนะครับ ระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่อนไปนะ
วันละสองร้อยบาทสองร้อยบาทรวมแล้วห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่
ผมไม่อยากจะพูดนะครับแต่ว่ามันน่าตกใจจริงว่าเงินแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาท

คือเก็บวันละสองร้อย สองร้อย บาทเนี่ยฮะเป็นระยะเวลาเจ็ดปี
อย่าลืมนะครับพอจะไปหมดจะหมดพันสองพันเนี่ยก็เอาไปเอาอีกนะครับ
จะหมดจะหมดจะหมดอีกสักเดือนสองเดือนก็ไปเอาอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาว่าหนึ่งเป็นการเลี่ยงกฎหมาย
เพราะว่ากฎหมายกำหนดว่าอัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือว่าบาทสลึงต่อเดือน นะครับ ต่อปี ค่ะ
ตอนนี้กฎหมายมีกำหนดฮะถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าหนี้เนี่ยต้องไปแจ้งลงทะเบียนไว้ นะครับอืม
ก็หมายความว่าต้องไปแจ้งลงทะเบียนไว้ก็จะทำได้ สามเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนหรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ต่อปี
แต่อันนี้นี่มันหลายพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ

วิธีการเลี่ยงก็คือไม่ใช่การกู้เงินโดยตรงนะครับ
มีการอ้างแล้วครับอ้างนู่นอ้างนี่เดี๋ยวไปฟังดูครับว่าเจ้าหนี้เนี่ย
อ้างว่าอย่างไรแล้วทำไมถึงไม่ให้การเก็บดอกโดยตรง
ไม่ได้มีการเก็บดอกแต่มีการให้ยังไงอ้างยังไง
เดี๋ยวลองเชิญฟังครับเพราะเจ้าหนี้มาด้วย
ผมพูดอะไรที่มันไม่จริงนะขอให้ผมนี่จงวิบัติ
แม่ผมอย่าได้มีการร่างกายที่แข็งแรงให้เขามีอันเป็นไป
แล้วผมก็มีอันเป็นไปครอบครัวผมขอให้มีอันเป็นไปเลย
ยัดเยียดให้ผมว่าผมกินดอก ศาสนาผมห้ามกินดอกครับ
กินดอกไม่ได้ แต่ผมอยู่ที่นี่คนจนเยอะแยะ คนจนเยอะแยะเลยนะฮะ

แต่เราไม่ขายเงินเราไม่มีเงิน
คุณเซิร์ฟไปคุณเอามาคืนเราเรารับคืนไอ้
เงินที่เรารับคืนเราเก็บไว้เลี้ยงลูกค้าทุกคน
เก็บไว้เลี้ยงลูกค้าผมเลี้ยงลูกค้าที่โรงแรมแม่น้ำ

นี่ครับเก่งไหมนี่แหละครับเจ้าหนี้นะครับ
แล้วเจ้าหนี้เนี่ยอ้างว่าไม่ได้เก็บดอก นะครับ ค่ะ
เงินที่ได้มาเนี่ยก็เอาไปช่วยเหลือคนจน
คนจนทั้งหลายคนที่มันเล่นการพนันนะ

เดี๋ยวลูกไม่เดือดร้อนเอามาเขาช่วย

เอาเงินไปเลี้ยง เอากลับมาเลี้ยง ค่ะ
ก็คือเลี้ยงมีจัดงานที่โรงแรมให้พวกนี้ไป
แล้วก็อ้างว่าถึงศาสนาว่าไม่ได้ให้เก็บ
แต่ว่าขายทองนะครับ
อ่าก็พูดง่ายก็ไม่เห็นทองแล้วครับ

หรือว่าก็ตั้งมือถือไว้โชว์มือถือ
โชว์ทีวีไว้แต่ไม่เคยได้ไปนะ

ก็ราคาเท่ากับทองสามหลึง นะก็ แปดพันแปดร้อยห้าสิบ ค่ะ
เอามาสมมุติ เอามาสมมุติไว้ลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นการทำอำพลาง
นะครับหลีกเลี่ยงกฎหมายเพราะกฎหมายก็กำหนดไว้นะครับ
ว่าไม่ให้เก็บดอกเกินสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นการหนี้นอกระบบนี่
ก็ต้องเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศล่ะครับก็ต้องมีคนที่เดือดร้อน
นะครับคนที่มีปัญหาเฉพาะทางเฉพาะกิจเวลาก็เดือดร้อนเอาหมื่นสองหมื่น
ก็ไปหา วิธีการต่างเหล่านี้เกิดขึ้นโดยต่อเนื่อง ค่ะ
และก็มีการใช้กระทำการรุนแรงบ้าง ตำรวจไม่รู้เหรอคะ?
คือตำรวจนี่ก็ต้องนั่นน่ะสิครับก็คงจะรู้บ้างไม่รู้บ้างนะฮะ
ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ใหญ่ไม่โตเป็นงานสมยอมแต่ตอนนี้ผิดกฎหมายแล้ว
แล้วก็ท่านพลตำรวจเอกสุวีระเนี่ยวันนี้ก็ท่านก็ไปสอบสวนด้วยตัวเองนะ ค่ะ
นะครับท่านโอ้โหนี่ถือว่าเป็นมือปราบจริง
ช่วยแล้วคนคนจนจะปลด ธาตุ เรื่อง ถูกหลอกเรื่องอะไรท่านก็ช่วยนะ
ก็บอกเลยครับบอกว่าวัน นี้ใครมาเนี่ยมาแจ้งความซะนะครับ ค่ะ
ไปแจ้งไปแจ้งมาก็จนป่านนี้แหละครับผมก็เพิ่งกลับมา
ปรากฏว่าตำรวจไปค้นที่บ้าน ไอ้ ที่บอกว่าเมื่อกี้นี้ค่ะ เป็นไงคะ
ผมไม่ได้เก็บโอ้ยไม่ได้จริงเลยไม่เอาเลยเงินต่าง
โดนไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ พันกว่าลายครับ เท่าไหร่คะ
โอ้โห ไปเจอโพยที่บ้านเนี่ยพันกว่าลาย
ที่เป็นลูกหนี้ของบังสุรัตน์เนี่ยนะคะ พันกว่าลายครับ
ย่านนั้นก็คือพูดง่ายทั้งโรงพยาบาลทั้งชุมชน

คือเขาไม่มีที่พึ่งเขาก็ต้องหาวิธีนอกระบบแบบนี้ที่ใครจะช่วยได้
ครับเอาไหมล่ะครับสองสลึงหนึ่งห้าพันเก้า ถูกไหมครับห้าพันเก้าเก็บสามสิบห้าวัน
วันละสองร้อยบาท ก็รวมแล้ว เจ็ดพัน บาท เจ็ด พัน บาทก็อ้างว่าได้พัน ค่ะ
ลบจาก ห้าพันเก้าร้อย นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย และก็วันไหนไม่จ่ายเนี่ยก็โดน สี่สิบ
ร้อยเมื่อวาน๑๐๐วันนี้สองร้อยเมื่อวานสองร้อยวันนี้เป็นสี่ร้อย

มันทดไปเรื่อยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละครับ
ถึงบอกว่าไปเจอที่บ้านเนี่ย

มันไม่รู้นะครับเพราะว่าโทษรู้สึกว่าจะ

กรัมละต่อกรัมนะฮะ ค่ะ
ปีก็เป็นเรื่องสองปีก็โดนไปอีกสองพันปี
คืออันนี้มันก็ต้องไปชี้แจงแล้วครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
ไม่ใช่ว่าจะไป ลงโทษกันง่ายก็ต้องให้โอกาส
แต่อย่างที่บอกแล้วครับเมื่อกี้ก็คงเห็นแล้วท่านผู้ชม
ก็อ้างกันสารพัดแล้วครับว่าไม่ได้เอาเงินมาเอาเงินมาช่วยคนจน
พูดง่ายว่าเป็นโลวินฮูดล่ะครับไปช่วยคนจน นะครับ อืม
โปรดสัตว์ให้เงินไปเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอยากจะได้
ได้ก็ได้น้อยนะครับบางทีเขาก็ไม่จ่าย
บางทีเขาก็หนีไปนะครับ
เห็นว่าคนนี้เนี่ยมันก็ไปเล่นการพนันบ้างละ
ไปไม่ทำงานทำการลูกก็เดือดร้อน
มาขอช่วยเขาก็ช่วยไปไม่ได้อยากเอาเงินเอาทองหรอก
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของบังสุรัตน์ที่อธิบายที่ชี้แจง
ต่อทั้งลูกหนี้ด้วยต่อทั้งท่านพลตำรวจเอกสุวิระด้วย
ใช่ครับแต่ยอมรับครับว่าไม่จ่ายแล้วตบ

เออคือบังเอิญไปโดนแล้วก็ได้รับบัตรเจ็บจริง
ครับตรงนี้ตรงนี้ผมอยากจะเตือนให้ท่านผู้ชมนะครับ

เพราะว่าเวลาที่เราเดือดร้อนเนี่ยก็เหมือนกับเราลอยอยู่กลางทะเล
มีใครเข้ามายื่นหมอนขอนไม้ให้มายื่นแล้วแล้วก็คว้าแล้วครับ

นะครับเวลาเราต้องการเงินเดือดร้อนนะครับ
ลูกจะเข้าเถอะโรงเรียนหรือว่าใครเดือดร้อนเนี่ยห้าพัน
ก็ไม่รู้จะไปยืมที่ไหนใครให้มาคิดยังไงง่ายโอเคโอเค
นะครับแต่ภายหลังจากนั้นนะผมคูณให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะฮะ
ในระยะเวลาแค่เจ็ดปีนะครับ
จาก ห้าพัน กลายในเงิน ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ
ปีคูณด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน คูณด้วย สองร้อย บาท
กลายเป็นเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท จากการยืมเงินแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
นี่เป็นกรณีเดียวของที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวถูกไหมคะ
ยังมีอีกหลายรูปแบบของการให้กู้ยืมนอกระบบถูกไหมคุณชูวิท
ถูกต้องครับ นี่เราหยิบยกมาให้ดูแค่ตัวอย่างเดียวเท่านั้น
ก็เห็นชัดเจนแล้วนะคะว่ามันเดือดร้อนมากเลย
บางทีถูกทวงหนี้ได้รับบาดเจ็บเป็นปัญหากันไปอีก

อย่างกรณีป้าคนนี้ลูกเขาทำงานอยู่โรงพยาบาล

ก็ทางออกเดี๋ยวต้องบอกต่อไปครับว่ามันจะ ไปหาทางออกยังไง ค่ะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า เห็นแล้วนะคะว่ากู้นอกระบบอันตรายน่ากลัวแค่ไหน

ก็อย่าไปเป็นหนี้อันนี้ดีที่สุดนะ
แต่ผมก็ทราบแล้วครับว่ามันเป็นไปไม่ได้
และเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบมันซับสลับซับซ้อนคุณนิวครับ
สมมุติว่าคุณนิวไม่ไปจ่ายมือถือเนี่ย
เอาแค่เดือนเดียวนะนี่ชื่อเนี่ยไปปรากฏที่เครดิตบูโร

เครดิตบูโลฮะถ้าไม่จ่ายมือถือก็เดือนนึงแหละครับ
หรือว่าไม่ไปผ่อนรถเดือนนึง
และไปเดือนต่อไปก็ไปผ่อนของเดือนใหม่

ก็เครดิตเสียชื่อปรากฏที่เครดิตบูโล
ท่านไปกู้ไปยืมเงินอะไรไม่ได้เลย

อันนี้เป็นระบบที่เราเรียนแบบมาจากเมืองนอกนะครับ

ก็แผ่กระจายไปทุกธนาคาร
ชื่อนี้จะปรากฏอยู่ทุกที่ฮะ
เมื่อมีการกดคอมพิวเตอร์กดชื่อเราขึ้นมาก็ปู๊ด

เพราะว่ามันเป็นวิธีที่สะดวกที่สุด

พันกรัมกรัมละสองปีโดนไปสองพันปี

ให้เข้าไปอยู่ใน การตั้งไฟแนนซ์

ชื่อมันเรียกตลกเหมือนกันว่า

ซึ่งจะให้สินเชื่ออเนกประสงค์ก็กู้ได้
ให้ชาวบ้านกู้ได้ลายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ค่ะ
ถามว่ามีหรือไม่มีหลักประกันก็ได้นะครับ
เป็นการให้กู้คือประกอบสมาอาชีพ
อยากจะขายหมูปิ้งอยากจะขายลูกชิ้น

โดยที่ไม่มีหลักประกันก็สามารถไปทำได้
ลักษณะอย่างนี้เขาให้เก็บดอกเบี้ยได้
จำกัดไว้เลยว่าเก็บดอกเบี้ยได้ปีละ

อันนี้คือให้ผู้ประกอบการคนที่อยากจะเป็นเจ้าหนี้เนี่ย

มีแล้วเริ่มให้ลงทะเบียนหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
เอาใครอยากจะไปขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปสอบถามกันได้
เพราะว่าก็เปิดโอกาสให้ได้กู้ยืมอย่างถูกต้อง

ไม่งั้นเป็นคดีแล้วมันเหนื่อย

สู้ชนะรอดคุกก็หมดตัวแล้วครับ
เพราะฉะนั้นทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นดีที่สุด

ข่าวสดร้อนนี่ยังอุ่นอยู่เลยครับ

ผู้ว่าภูเก็ตย้ายแล้วครับ นะครับอ้าว
ก็ก็ขึ้นเลยครับเอ่อ
ในประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ อ่า ค่ะ
หัวหน้าคณะรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็รักษาความสงบแห่งชาติค่ะ
รักษาความสงบแห่งชาตินะครับ ก็ตั้ง อะไรนะครับ
เห็นสมควรแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่งในกรอบอัตรากำลังชั่วคราว
ก็คือมีการย้ายก่อนแล้วก็แต่งตั้งใหม่ มสี่สี่เลขที่เท่าไหร่เนี่ย
สิบหกใช่ไหม เป็นคำสั่งใช่ไหมเป็นคำสั่งใช่ไหมคะ
ย้ายผู้ว่าหกคนเป็นคำสั่งที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
แน่นอนมีผู้ว่ากาญจนบุรี ผู้ว่ากาฬสินธุ์ ผู้ว่ากาญจนบุรีผู้ว่ากาฬสินธุ์
เชียงรายภูเก็ตราชบุรีสิงห์บุรี นี่มีเหนือมีใต้มีอีสานมีกลางด้วยนะ
ราชบุรีกับสิงห์บุรี เรียบร้อยเลยครับหกจังหวัดครับ ค่ะ
ราชบุรี สิงห์บุรี ภูเก็ต เชียงราย กาฬสินธุ์ และกาญจนบุรี ค่ะ
ผู้ว่าทั้งหกจังหวัดนี้มีผลทันทีเลย ถูกย้ายทันทีเลยนะครับ ค่ะ
แล้วค่ะ ก็สงสัยทางเมืองทางทางภูเก็ตที่ผมไปเนี่ย
ก็คงมีเรื่องร้องเรียนเยอะครับที่ภูเก็ตนะครับที่ผมไปมา
ทั้งประชาชนทั้งปัญหาต่างของการบุกลุกนะครับ
ป่าสงวนทั้งเหมืองแร่อะไรต่างที่ผมไปตีแสกหน้าไว้เยอะ
คุณนิวคุณนิวไม่ได้ไปเนี่ย เออถ้าคุณนิวไปเนี่ย ดูอยู่ค่ะ
โอ้โหจะเห็นอีกเยอะนะครับ โอ้ยทางจักรยานทองคำเนี่ย ค่ะ
นะครับพื้นที่สอง สองกิโลเมตรสี่สิบสี่ล้านนะครับ
หรือแม้กระทั่งที่หาดเหิดต่างเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมด
ผมนี่รับเรื่องร้องเรียนไม่หวั่นไม่ไหวไปแค่วันสองวันเนี่ยโอ้โห
ชาวบ้านมาเต็มเลย ไปไม่ เท่าไหร่ เรื่องเยอะวันนี้อย่าง น้อยก็ มีความเคลื่อนไหวแล้วนะคะ
ย้ายละ คงจะต้องตรวจสอบกันหน่อยว่าเป็นเรื่องอะไร
คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกว่าอยากจะให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ กับการแก้ไขหนี้นอกระบบด้วย
เป็นไปได้ไหมคุณชุวิตน่าจะใช้ได้ผลไหมคะ

เพราะว่าคาดเข็มขัดก็ใช้แล้วด้วย ค่ะ นะครับ
แล้วก็เรื่องเรื่องรถกระบะเนี่ยโอ้โหก็น่าเห็นใจ
ชีวิตเปลี่ยนซื้อรถกระบะมาก็เท่ากับมอเตอร์ไซค์แล้วครับ

เพราะว่าทางตำรวจเขาจะออกพื้นที่วันที่ห้าเมษา
ก็จะเริ่มเตือนเริ่มปรับจริงแล้วล่ะ

เดี๋ยวผมต้องไปดูซะหน่อยสิว่าเป็นยังไง

ก็ที่อนุสวรีนี่แหละครับเขาก็ ลงไว้แล้ว โอ้คนเยอะค่ะ
ตอนนี้ผมไปที่ไหนต้องถึงลูกถึงคน
ไปทุกที่ตีแสกหน้าจะต้องไปดูจริงเห็นจริงกับตา
ไม่งั้นได้ข้อมูลไม่ชัดครับ
ครับได้ข้อมูลมาก็ต้องมาตีแผ่ตีแสกหน้า
ให้เราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงความเป็นไป
ให้รู้ไปเลยใครถูกใครผิดตีแสกหน้ากันจะเลยนะคะคุณชูวิทย์
แต่อันนี้ผมไม่ได้ตีนะอันนี้มสี่สี่เขาย้ายนะครับ

อันนี้เป็นเรื่องเราเอามาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุด
จากข่าวที่เพิ่งออกมาสดร้อนเลย

ค่ะ มีอีกไหมคุณชูวิทย์เรื่องของเกณฑ์ทหาร ครับ
เรื่องของเกณฑ์ทหารก็อย่างที่ว่าล่ะครับ

คือการเกณฑ์ทหารเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันเป็นวิถีชีวิตของลูกผู้ชาย

ของผมนั้นก็ผมก็คิดว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี

อยู่ที่พลเก้าที่กาญจนบุรีนี่แหละครับ
ดังนั้นการฝึกวินัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกประเทศต้องมีครับ

บางคนก็อาจจะไปเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาไม่มีแล้ว
โถไม่ต้องเอาประเทศไทยไปเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกาหรอกครับ
เพราะสหรัฐอเมริกานั้นมีงบประมาณมหาศาล
และก็มีพื้นที่ที่จะต้องไปทั่วโลกนะครับ
ประเทศไทยเหล่านั้นต้องฝึกให้ชายหนุ่มมีวินัย
ส่วนใครไม่เป็นก็อย่าไปชวนคนอื่นเขาไม่เป็นเลยครับ

แต่กฎหมายและวิถีชีวิตของชายไทยทุกคน
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ก็ต้องไปเป็นทหารครับ
หนักกว่านั้นนะครับถ้าประเทศไทยจะไปเปรียบเทียบ
ก็น่าจะเปรียบเทียบกับประเทศเกาหลีบ้าง
ประเทศสิงคโปร์ซึ่งอยู่ในเอเชียด้วยกัน

เกณฑ์ทหารผู้ชายทุกคนครับแล้วหนักกว่านั้นอีกครับ
ปี ห้า ปี เรียกกลับมาฝึกใหม่ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราปลดเป็นทหารกองเกินแล้วนะครับ

ว่าถ้าสมัครเองเนี่ยเป็นทหารรับไปสมัครเนี่ยหกเดือนเองครับ
เร็วกว่า มาคัดเลือกอีก เร็วครับ
เร็วครับหกเดือนเองครับจบปริญญาตรีก็ปีเดียว
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นการรับใช้ชาติ

เป็นการรับใช้ตัวเองและครอบครัว

เราก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เป็นส่วนดี
แต่นั่นเรายังไม่ได้รับใช้ชาติโดยตรงการเป็นทหาร

วันนี้เป็นฤดูการเกณฑ์ทหาร เกณฑ์ทหาร
ผมก็บอกไว้ส่วนที่มีผู้บาดเจ็บล้มตาย
ก็เพราะว่าการเป็นทหาร
ไอ้นั่นนะผบทบก็มาพูดแล้ว

ก็ไม่ควรที่จะเอาเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบทั้งหมดนะครับ
ค่ะทุกอย่างก็มีได้มีเสียทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
ก็ต้องเป็นไปตามกฎกติกาเป็นชายไทย

หยวนหน้าไปเป็นซะหน่อยนะครับอย่าไปกลัว ค่ะค่ะ

แล้วก็เอามาคุยฝอยได้ทีหลังอีกเยอะแยะ
แล้วก็เป็นทหารโอ้โหมันไปต่อสู้ลงไปอย่างนั้นอย่างนี้นะลูก ค่ะ
วันหลังก็ไปเล่าขานให้ลูกหลานฟัง
เป็นวิถีชีวิตแบบไทยครับ ใช่แล้ว เรื่องหลากหลายเรื่องราวนะคะที่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมา
ว่าจะเป็นทางไลน์ก็ตามทางคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์ก็ตามน่าสนใจมาก
เราเก็บทุกข้อมูลไว้นะเพื่อที่จะเอาไปเอาเรื่อง
ส่วนท่านใดค่ะอยากจะให้คุณชุวิตเอาเรื่องก็ส่งอีเมลเข้ามาได้นะคะ
ชักเยอะนะฮะคุณนิวครับแล้วก็จดหมายก็เยอะด้วย ส่งมาโดยตรงถึงคุณชู
คือเรียกผมตีแสกหน้าชี้นิ้วผมอย่างเดียวแล้วครับ ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับผมคนขยันนะอย่างที่บอกแล้วครับ
ไปทุกที่แล้วครับแล้วก็ต้องลงจริงได้ข้อมูลจริง

เพราะฉะนั้นส่งให้ผมผมก็ไปพื้นที่
และก็สอบถามข้อมูลสายลับผม ยี่สิบเจ็ด คน
ทำงานยุ่งตลอดวันตลอดคืนครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะทุกเรื่องราวที่คุณชูวิทย์ได้ตีแสกหน้า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินกู้นอกระบบ
เรื่องของมาตรา สี่สิบสี่ ที่เพิ่งประกาศวันนี้นะคะ

ทำให้คนไทยได้ตาสว่างกันแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีกับคุณชูวิทย
มาตีแสกหน้าทุกเรื่องราวนะคะ

วันนี้หมดเวลานะคะลากันก่อนสวัสดีค่ะ